ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงค่ะอายุประมาณสักสี่สิบสองปีเธอก็อยู่บ้านกับสามีกับครอบครัว
กินข้าวเสร็จก็เตรียมจะไปอาบน้ำผู้หญิงคนนี้ก็นุ่งกระจมอกใส่ผ้าถุงเดินไปหลังบ้าน
จะไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำปรากฏว่าถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตอยู่หลังบ้านนะคะ
สามีบอกว่านั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งนัดหนึ่ง รีบวิ่งออกไปดูภรรยา ครับ
ภรรยาถูกยิงค่ะก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะสามทุ่มเมื่อคืน
ใช่ค่ะนี่สามทุ่มนะมืดนะคะ ตำรวจสพป่าบอนได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนถูกยิงตายที่บ้านหลังนี้ค่ะในพื้นที่หนองทงอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยหลังบ้านนะคะพบร่างของนางปิยวัลย์สุวรรณจันทร์
อายุสี่สิบสองปีถูกยิงด้วยปืนลูกซองถูกยิงเข้าที่แผ่นหลังอะค่ะ
เป็นรูห้าแผลนะคะนอนเสียชีวิตอยู่ข้างถังน้ำลักษณะแบบนี้
สภาพคือยังนุ่งผ้าถุงแบบกระโจมอกอยู่เลยค่ะเพราะว่าเธอกำลังจะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ
ใกล้กับศพมีหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ชิ้นหนึ่ง
ตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะสามีของผู้เสียชีวิตค่ะนายมนพ
ธรรมพุทธโธอายุสี่สิบห้าปีก็บอกว่าตัวภรรยาเนี่ยค่ะ
เลิกรากับสามีเก่าได้ปีกว่าแล้วก็มาอยู่กับนายมณพได้ประมาณแปดเดือน ครับ
ก่อนเกิดเหตุนะคะช่วงเช้า ตัวผู้เสียชีวิตเขาก็ไปร่วมงานแต่งงานของญาติที่สงขลา
กลับมาบ้านหกโมงเย็นกลับมาก็นั่งกินข้าวอะไรกันอยู่ในบ้าน
ก็มีนายมณพมีนางปิยวัลผู้เสียชีวิตนะคะมีน้องชายของนายมณพ
แล้วก็มีลูกชายของนายมณพเป็นลูกติดภรรยาเก่า
พอกินข้าวกันเสร็จนางปิยวัลนะคะก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ใส่ผ้าถุงนุ่งกระจมอกไปหลังบ้านกำลังจะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ
ตัวนายมณพสามีบอกว่าอยู่ดีได้ยินเสียงเสียงปืนนะคะ
ดังขึ้นหนึ่งนัด ก็รีบวิ่งออกไปดู
ปรากฏว่านางปิยวัลถูกยิงนอนหายใจรวยรินนะคะ

แต่สุดท้ายกว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงก็คือเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
พันตำรวจเอกยศวรรษกระจ่างวงผู้กำกับสภ.พัทลุง
บอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ชุดสืบสวนชุดพิสูจน์หลักฐานไปกันหมด

เบื้องต้นสันนิษฐานเอาไว้สองเรื่องคุณผู้ชม

สองคืออาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัว
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องคุยกับคนในบ้านก่อนนะคะ

แล้วก็ต้องตรวจหาคราบเขม่าวดินปืนด้วย
ตำรวจอีกชุดหนึ่งบอกว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับสามีเก่า

แล้วก็หาสาเหตุที่ชัดเจนนะคะ ครับ
ที่เกิดเหตุนี้เป็นบ้านสามีใหม่

วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่ วัดจุ้มปะนะฮะเป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ของนางปิยวันนะฮะ
หรือว่าหญิงอายุสี่สิบสองปีนะครับ
วัดจุมปะที่ตะมนต์คูหาใต้อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะครับ
เป็นบ้านเกิดของผู้ตายนะครับ
มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นนะครับ
คือคุณแม่นี่โอ้โห ทำใจไม่ได้นะฮะ
เป็นลมล้มพับไปหลายรอบอะ
ญาติญาติต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะครับหลังจากศพถูกส่งมาถึงนะครับ
คือทางญาติญาติเนี่ยบอกว่านายมณพธรรมพุทธโธหรือว่าในขวดวัยสี่สิบห้าปี
สามีใหม่ของผู้ตายเนี่ยที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพด้วย
แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลยนะครับตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ยอมรับว่าตอนนี้ญาติญาติบอกว่าเชื่อว่าในขวดหรือว่านายมณพนี่แหละ
เป็นคนยิงนางปียวัลจนเสียชีวิต
นี่ฮะ คือ ญาติญาติเนี่ยเชื่อว่าเมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุเนี่ย
คือทำไมนายมณพดูนิ่งเงียบไม่พูดไม่จา
นี่แม่คุณแม่เนี่ยเป็นลมแบบ ใช่ค่ะ
แต่นายมณพเอาละเป็นสามีใหม่อยู่ด้วยกันมาสักแปดเดือนก็จริง
แต่เมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุทำไมดูนิ่งผิดปกติไม่พูดไม่จา
ไม่เสียใจไม่มีอาการอะไรเลย นี่ภรรยาถูกลอบยิงเสียชีวิตคาบ้านเนี่ยนะฮะ
ช่วงเช้าวานนี้ก่อนเกิดเหตุ ญาติบอกว่านางปิยวัลเนี่ย
ยังบอกกับแม่อยู่เลยว่าเออเดี๋ยวจะอยู่ช่วย งานแต่งงานเขาก่อนนะ
แล้วจะนอนค้างคืนกับแม่สักคืนนึง แต่นายมณพเนี่ยที่มาจากพัทลุงเนี่ยนะฮะ
โทรศัพท์มาตามให้กลับบ้านที่พัทธลุง คือด้วยความเป็นห่วงด้วยนะฮะ
แม่ก็บอกว่าถ้าถึงบ้านแล้วพัทธลุงอะยังไงโทรมาบอกแม่ด้วย
แม่อยู่สงขลาแม่บอกวางสายได้ไม่นาน มีโทรศัพท์กลับมานะ
แต่บอกว่าถูกยิงตายหญิงถูกยิงตาย ไม่ใช่หญิงโทรมาบอกว่า
ถึงบ้านของนายมณพแล้วนะแม่ ขณะที่ญาติของนางปิยวันนะครับ
มองว่ามูลเหตุครั้งนี้อาจจะมาจากเรื่องความหึงห่วงนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยเล่าให้ฟังว่านายมณพสามีใหม่เขาเป็นคนขี้หึงมาก
เป็นคนอารมณ์ร้อนมากมีปากเสียงกันมาตลอด
จะออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องถูกโทรตามให้กลับไปที่บ้าน
ไม่ยอมให้ไปค้างที่ไหนเลย นี่คือนายมนพนะฮะ สามีใหม่กับนางปิยวันผู้ตายนะฮะ
แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางนายมณพเขาด้วยนะ
ตอนนี้ตำรวจก็ยังตามตัวอยู่นะครับยังหาไม่เจอนะฮะ
ส่วนนางปิยวัลตอนนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วย
เพราะว่าเธอเองก็ไม่สามารถให้การอะไรได้แล้วนะครับ
คือตอนนี้เขาก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วนะครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นใครฮะแต่ว่าทางฝั่งญาติของผู้ตายเขาเชื่อว่า
ไม่ใช่คนอื่นไกลแน่นอนเพราะนางปิยวัลไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
ไปอยู่บ้านนายมณพก็ไปคนเดียวนะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยจะมีพยานคนไหนที่จะช่วยเหลือทางคดีกับฝั่งของผู้ตายให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ใจร้อน เป็นผู้ชายที่ใจร้อน
แล้วหญิงไปไหนจะก็อย่างเมื่อวานค่ะเมื่อวานเนี่ยหญิงมาตอนเช้า
แล้วพอตอนคือในระหว่างที่ช่วยงานอยู่จะมีโทรศัพท์มาก่อกวนทั้งวัน
หมายถึงว่าโทรศัพท์มาจะเรื่องอะไรก็ไม่ทราบแต่หญิงเนี่ยเขาจะไปออกไปคุยข้างนอก
มันเพราะว่าในงานมันมีเสียงดังเขาก็ไปคุยอยู่ข้างนอก
เขาบอกว่าทีแรกว่าจะค้างที่นี่แต่ต้องกลับแล้วหลวงโทรมาตาม
เขาพูดอย่างนี้ใช่เพราะเขาจะเรียกหลวง ว่าหลวงโทรมาตาม
ไม่ไม่คือคืออย่างนี้ค่ะขวดนี้เขาจะเวลาหญิงเขาไปไหนมาไหนเขาจะโทรตามตลอด
เวลามาที่บ้านทุกครั้งคือเขาเป็นอย่างนี้ไม่เคยได้มาค้าง
ก็น่าจะอาการอย่างนั้นแต่เขาเป็นคนเฉยเงียบขวดเองอะค่ะ
เขาเงียบไม่ค่อยสูงสิงกับพวกพี่น้องญาติฝั่งนี้เลย
นี่เป็นคำกล่าวอ้างในการมองของทางญาติฝั่งผู้ตายนะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางตำรวจนะคะ

ต้องดูหลักฐานที่ชัดเจนให้ตำรวจเขาแจ้งข้อหา
ยังเป็นทางการด้วยนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าทางเพื่อนของฝ่ายของนางปิยวัล
ที่เสียชีวิตเนี่ยยืนยันว่านางปิยวัลหรือว่าหญิงเนี่ย
เป็นคนดีนะครับไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
คืนวันเกิดเหตุนี้ไม่ได้ยินเสียงเออะโวยวายหรือว่าเสียงคนทะเลาะกันอะไรนะครับ
เนื่องจากบ้านเนี่ยอยู่ห่างกันหลายร้อยเมตรนะสำหรับเพื่อนผู้ตาย
อยู่ห่างจากบ้านของ บ้านสามีใหม่ของผู้ตายเขานะครับ
แต่ได้ยินเสียงปืนพอมาดูก็เอ้า หญิงถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมนะที่อาจจะเป็นสามีเก่าของเขาหรือเปล่า
ไปแล้วอาจไม่พอใจอะไรย้อนมาดักยิงมาก่อเหตุหรือเปล่า
คือเพื่อนของผู้ตายบอกว่าก็ไม่แน่ใจนะ
แต่ว่าหญิงก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องสามีเก่าให้ฟัง
รู้แค่ว่าเลิกกันด้วยดีนะอ่าส่วนตัวสามีใหม่เนี่ย
ตัวเพื่อนของผู้ตายเขาบอกเขาก็ไม่ได้ค่อยสูงสิงอะไรด้วย

เราก็พยายามติดต่อไปยังนายมณพหรือว่าในขวดนะฮะ
สามีใหม่ของผู้ตายนะครับแล้วก็ฝั่งญาติญาติของในขวดด้วยนะครับ
เพื่อจะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
เพื่อนของในขวดเนี่ยบอกว่าในขวดถูกเรียกไปสอบปากคำ
พร้อมกับพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุสองคน
คือน้องชายในขวดกับลูกชายของในขวดนะฮะ
เป็นลูกกับภรรยาเก่าค่ะนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้กลับมาที่บ้านนะฮะ
แต่ตำรวจสพป่าบอนบอกว่าได้แยกสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสามคน
คือในขวดสามีผู้ตายน้องชายในขวดและลูกชายในขวด
แล้วก็ยังมีในเอสามีเก่าผู้ตายด้วยนะฮะที่เรียกมาสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจเรื่องของเขม่าวดินปืนนะครับว่าจะปรากฏที่ใครอย่างไรหรือไม่
เบื้องต้นในขวดสามีใหม่เนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่คนยิงภรรยาเขาแน่นอน
ส่วนตัวนายเอสามีเก่านะครับได้นำพยานมายืนยัน ว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่บ้านของเขา อืม
เขาไม่ได้มาบ้านของนายมานพเลยนะที่เป็นที่ที่เกิดเหตุที่นางปิยวัลถูกยิงตายเนี่ย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่า ยังไม่ได้ปากใจว่าเออใครเป็นคนก่อเหตุต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยก็ให้ไปที่เรื่องของชู้สาวนะฮะหรือไม่ก็เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะฮะ ใช่ค่ะ